คุณผู้ชมห้องข่าวเล่าป่วนนะคะ
เช้านี้พาไปที่จังหวัดเลยไปดูซิว่า
ตำรวจที่จังหวัดเลยเนี่ยเขามีวิธีลงโทษและจัดการกับกลุ่ม
แว่นแว่นเด็กแว้นยังไงนะคะติดตามได้ในห้องข่าวเล่าป่วนค่ะ

นี่ไม่ใช่การสั่งนักกีฬาให้ออกกำลังกาย
เพราะชายในเครื่องแบบที่เห็นนั่นก็ไม่ใช่โค้ด
แต่พี่เขาคือสิบตำรวจโทอำพลใจแน่น
สังกัดตำรวจสพหนองย่าป้องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ผู้หมู่อำพลเล่าว่าขณะออกตรวจตาความเรียบร้อยในชุมชน
พลันสายตาไปประสบพบเจอกับเด็กแว้นสองคน
ต้องบอกว่าเด็กจริงเพราะทั้งสองอายุแค่สิบสองปี
เรื่องใบขับขี่ไม่ต้องถามหา
ตนจึงเรียกตรวจพร้อมว่ากล่าวตักเตือนและทำการอบรมเรื่องกฎหมายจราจร
ก่อนสั่งลุกนั่งจำนวนสิบครั้งเพื่อเป็นการทำโทษ
ฐานขับขี่จักรยานยนต์โดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่
และไม่สวมหมวกกันน็อกก่อนจะประสานให้ผู้ปกครองทราบเรื่อง
และมารับตัวกลับบ้านไปอย่างปลอดภัย